คุณผู้ชมค่ะมาต่อกันที่ข่าวของสาวสวยกันบ้าง

มึนกันต่อกับความสวยกันบ้างดีกว่า

ใช่แล้วคุณผู้ชมค่ะเป็นวันเกิดแม่ชมพู่อารยานั่นเองนะคะ

คุณน็อตวิสรุธแล้วก็ลูกทั้งสามนะ

ที่แม่ชมเป็นนางเอกของเรื่องนะฮะ
เจ้าตัวก็บอกถึงแพลนวันเกิดว่าคงไปกินข้าวชิวกับเพื่อนแล้วจ้านะฮะ

ส่วนของขวัญเซอร์ไพรส์จากคุณสามีเนี่ยนะคะ
แล้วก็ลูกเนี่ยก็น่าจะได้การ์ดวันเกิดของขวัญที่เป็นชิ้นใหญ่ชิ้นโตไม่ได้ลุ้นอะไรแล้วค่ะ

ถ้าลูกจะมีอะไรให้เซอร์ไพรส์ก็คงจะรอลุ้นว่าน่ารักดีค่ะ
เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันหน่อยจ้า

แล้วก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็คงไปทำบุญอะไรอย่างนี้ค่ะ
มีต่างจังหวัดด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีจะทำ

เราก็จะไม่ค่อยตื่นเต้นแล้วล่ะพออายุประมาณนี้อะไรอย่างนี้ค่ะ
ค่อยตื่นเต้นแล้วก็ไม่ได้อยากทำอะไรซับซ้อนมาก
ไม่ได้หวังอะไรอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่าทุกปีอะไรอย่างนี้เขาก็จะมีแบบเอาพวงมาลัยเอานู่นเอานี่มาให้เอาเค้กมาเป่าให้อะไรอย่างนี้
น่ารักดีนะแค่พวงมาลัยกับเค้กแม่ชมก็ชื่นใจแล้วค่ะ
จากนี้แม่ชมอัปเดตเรื่องลูกหน่อยดีกว่า
แฝดพี่สายฟ้าพายุนะคะแล้วก็น้องสาวคนเล็กน้องแอบิเกลค่ะ
ช่วงนี้กำลังโตเลยน้องสาวเนี่ยเรียนรู้เก่ง
ความกลหนเป็นระยะแม่บอกนะ
ล่าสุดค่ะคลิปพี่สายฟ้าเนี่ยหมั่นเขี้ยวเหลือเกิน
งับนิ้วน้องเกลเลยคุณแม่เจอแบบนี้จะรับมือกันยังไงนะ
รวมไปถึงหลานตัวน้อยน้องเอลิเซียลูกสาวของแม่แพทริเซีย
กับพ่อโน้ตวิเศษที่เพิ่งคลอดด้วยนะ
ก็ถือว่าเป็นแฟมิลี่ใหญ่โตเพิ่มขึ้น
แม่ชมรับขวัญหลานยังไงบ้างไปฟังค่ะ
ก็บอกว่าเอ้ยทำไมทำน้องอะไรอย่างเงี้ยแบบ น้องเจ็บนะคะอะไรเงี้ยคือเขา อดไม่ได้แหละเขาหมั่นเคี้ยวก็ส่วนมากก็จะสอนนะคะก็จะอาจจะไม่ได้อาจจะไม่ได้ถึงกับว่าลงโทษแบบว่าบ้านชมไม่
แบบเข้ามุมหรือว่าแบบอะไรอย่างเงี้ยไม่มี ค่ะก็ยินดีด้วยค่ะ มีหลานแล้วเป็นไงบ้างคะพี่ชมขา
คุณย่าก็มี หลานเป็นสิบคนสิบกว่าคนแล้วค่ะ รับรับขวัญหลานใหญ่ไหมคะ ก็พอประมาณพอประมาณ
เป็นเป็นอะไรบอกได้ไหมคะ ก็ตามธรรมเนียมค่ะ
แค่นี้ ตามธรรมเนียมบ้านนี้อะไรดีล่ะ โอ้ยหลานรักมาเนาะโอ้อะคุณผู้ต้องทองแล้วล่ะมั้ง